บัวทองเจอลูกเห็บเข้าไปครับ
โอ้โหแตกตื่นกันใหญ่เลยคุณผู้ชมฮะ
ชาวบางบัวทองที่นนทบุรีอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยคุณผู้ชม
ปกติเวลาเรารายงานข่าวส่วนใหญ่จะไปโผล่ทางอีสานนะครับนี่ฮะ
เมื่อวานนี้คือมันมีพายุฝนตกแล้วก็ลมแรงครับ
คนที่ถ่ายเนี่ยอยู่แถวโรงงานนะคุณผู้ชม
ในแถวบางบัวทองนี่แหละแล้วก็มีลูกเห็บตกลงมา
พนักงานก็วิ่งออกมาคือไม่ได้กลัวเท่าไหร่
ออกแนวตื่นเต้นมากกว่าก็เลยมาถ่ายไว้
เจ้าของคลิปบอกเนี่ยไอ้ลูกเห็บพวกนี้มันตกอยู่ประมาณสิบนาทีก็หยุดไป ครับ

ลายนิ้วก้อยลองออกไปยืนดูนะ นะฮะเจ็บนะ เจ็บอย่าออกไปนะ เออ เจ็บเหมือนกัน เนี่ย
พอมันมีฝนตกหนักสักพักพอฝนซา
มันตามมาด้วยลูกเห็บครับก็ตกอยู่สิบนาที
ช่วงที่ลูกเห็บตกมานะ คนที่ถ่ายก็บอกไม่กล้าเดินออกไปจากชายคาบ้านเลยแหละ

ขณะเดียวกันมีชาวบ้านในหมู่บ้านปผาสุกนิเวศหมู่สามตะบนพิมลราช
คือมันเป็นทาวน์ฮาวส์ประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือนครับ
อันนี้ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าขนองแล้ว